ส่วนเรื่องของร้านซักผ้าหยอดเหรียญแบบนี้นะครับที่ฝั่งของเครื่องอบผ้ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นมา
นะฮะหลายคนอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอาจารย์ออสเองก็ยังไม่ฟันธงนะครับว่าไอ้ไฟไหม้ในเครื่องอบผ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เอาในกระเป๋ากางเกงแล้วลืมเอาออกหรือเปล่า

ในเครื่องอบผ้านะฮะของร้านซักผ้าหยอดเหรียญแห่งหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ

ทำงานอยู่ไฟไหม้ทีเดียวคือแม่เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นแม่นะ
ต้องมาดึงลูกออกไปมีมายืนอยู่เด็กก็มาดูนะ
เห็นนะไฟโอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ก็ยืนดูอยู่ต้องมารีบดึงออกไป
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับหรือพนักงานของร้านเนี่ย
ก็เอาถังสารเคมีมาฉีดดับเพลิง
รองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสนะครับ
ตั้งข้อสังเกตหลักมาแบบนี้สามส่วนก่อนนะฮะ
หนึ่งความร้อนหรือเปล่าที่เกิดจากการอบแห้ง
สองเชื้อเพลิงนะฮะผ้าที่มีความร้อนนะครับ

สามคือเรื่องของอากาศก็คือออกซิเจน
อีกประเด็นคือจากการทำงานผิดปกติของเครื่องอบผ้าหรือเปล่า
หรือผู้ที่เอาเครื่องมาซักแล้วมาอบผ้าต่อเนี่ย
ลืมไฟแชคอะไรประมาณนี้ไว้ในกางเกงหรือเปล่า
พอมันไปอยู่ในโหมดอบปั่นแห้งแล้วก็มันก็ไหม้สิครับ

น่าจะเป็นหนึ่งในอุทาหรณ์ของร้านที่ รับจ้าง ซักรีดแบบ
ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปดำเนินการเองนะครับ
หรือระบบป้องกันเพลิงไหม้นะครับ
เช่นถ้าเกิดเปลวไฟอย่างนี้ก็น่าจะมีการดูดอากาศ

ที่ ร้านมีอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์
ล่าสุดครับบริษัทออสเตอรี่วอชแอนดราย
เจ้าของธุรกิจซักผ้าออกมาชี้แจงแล้วนะ
บอกไอ้ที่เกิดไฟไหม้ไม่ได้เกิดจากการลืมไฟแชคเอาไว้นะครับแต่
น่าจะเกิดจากการเอาผ้ามาอบคุณผู้ชมต้องฟังนะ
เขาบอกเลยนะเสื้อผ้าอะไรที่อย่าเข้าเครื่องอบบ้าง
ชุดกีฬาผ้าร่มกางเกงบอลอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ต้น
เสื้อบงเสื้อบอล เนี่ยฮะไปอบไม่ได้ไม่ควรเอาเข้าเครื่องอบผ้า
เนื่องจากยายผ้าไม่สามารถทนความร้อนได้
บริษัทก็กรณีเยียวยาไปแล้วนะครับเสื้อผ้าก็เป็นเงินหกพันแปดร้อยสี่สิบบาท
แล้วก็เติมเครดิตการซักผ้าให้อีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ
เอาอย่าลืมนะผ้าอะไรที่เอาเข้าไม่ได้ชุดปักเลื่อมชุดอาปุ้ย
ชุดชั้นในที่มีโครงมีโฟมมียางชุดว่ายน้ำชุดกีฬา
หมอนยางพาราตุ๊กตาผ้าเปียกนะฮะ
แล้วก็คือเปียกหมายถึงหมาดมาเนี่ยหมาดมากอะ

อย่านะแล้วก็ผ้าที่มีสัญลักษณ์ห้ามเอาเครื่องเข้าเครื่องอบนะฮะ
พรมเช็ดเท้าไม่ได้โซ่ผ้าม่านอะไรพวกนี้

ถ้าเกิดว่าฟังจากอาจารย์ออสแล้วก็คำชี้แจงมาแบบนี้
ก็แปลว่าไม่ใช่ความผิดพลาดเรื่องของระบบใช่ไหมคะ อาจ จะเป็น อ่า อาจจะเกิดจาก

แต่ถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นผ้าตัวเนื้อผ้าก็ได้